ยังคงออนทัวร์ค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ

พบกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อราดน้ำพริกขาเจ้าเก่าแก่กว่า หกสิบ ปี
ต่อด้วยพาสต้าเส้นลิงกุยนี่ปู
สูตรต้นตำรับจากเมืองวิเชนซ่า

เมนูเส้นราดซอสถั่วดำที่ฮิตสุดๆจากประเทศเกาหลี
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์วันเสาร์ที่ ห้า มีนาคมเวลาเที่ยงตรง